เกิดว่าสังคมก็จับจ้องไปที่เรื่องราวคดีของคุณตังโม
กับการที่มีการออกมาเปิดเผยหลักฐานอีกครั้งของนายอัจฉริยะ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเหมือนอย่างที่เราพาดหัวด้านหลัง
ซึ่งรอบนี้ตัวนายอัชริยะเขาอ้างว่า
หลักฐานเหล่านี้จะเป็นหลักฐานช็อกโลก
ดังนั้นคุณผู้ชมคะค่อยฟังข่าวเที่ยงไทยรัฐไปพร้อมกัน
แล้วคุณผู้ชมลองดูนะแต่ต้องบอกก่อนนะคะ
กรณีนี้นายอัชริยะออกมาเปิดเผย
ต้องฟังทางฝั่งตำรวจก่อนนะว่าหลังจากนี้
ตำรวจจะออกมาพูดยังไงกับเรื่องนี้
เรื่องที่นายอัชริยะออกมาเปิด เผยเมื่อตอนสิบโมงที่ ผ่านมา ร่วม กันต่อไปนะครับ
ตั้งโต๊ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะแถลงข่าวนะคะ
ที่โรงแรมนนทบุรีพาเลสแล้วก็บอกว่ามีหลักฐาน
เป็นหลักฐานช็อกโลกซึ่งตัวนายอัชริยะ
เรือง รัตนพงศ์ประธานชมรม ช่วย เหลือเหยื่ออาชญากรรม เนี่ยนะคะงั้นเดี๋ยวรอรอคำสั่งอยู่ว่าเขาจะเอา ยังไง
ได้นำหลักฐานมา หลักฐานต่างๆเหล่านี้ค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่นายอัชริยะบอกว่า
มีการลักลอบนำศพของคุณตังโมออกมาทดสอบกับใบพัดเรือ
จะได้ตรงกับข้อมูลที่แซนเล่า
ซึ่งมีการจะเรียกว่าเป็นการลักศพ

คือเขาบอกว่าลักศพออกมามาในสถานที่โล่งแจ้ง
ทางเชื่อมหลังสถาบันนิติเวศ
แล้วมันเป็นสถานที่ตรงนั้นมันเป็นสถานที่สกปรกไม่ถูกต้อง
ตามหลักทางการแพทย์
รวมถึงไม่ได้มีการขออนุญาตแม่ตังโม

ทีนี้พอเอามาเนี่ยก็มีการใช้ใบพัดเรือหมุนที่ขาของศพคุณตังโม
ทำไมรอยบาดแผลถึงมีเพิ่มขึ้น
รอบแรกบอก สิบเอ็ด แผล รอบสองบอก ยี่สิบสอง แผล
แล้วในวันแถลงบอกว่ามี ยี่สิบหก บาดแผล
อันนี้คือสิ่งที่นายอัชริยะเอาหลักฐานมาเปิดให้ดู
มือหมุนใบพัดในอากาศแล้วมันไม่ถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่เขาเปิดเผย

สนทนาที่ตำรวจยอมรับว่ามีการสร้างหลักฐานใหม่ขึ้นมาในวันแถลงข่าว
จะได้สอดรับกับคำให้การของแซน
แล้ววันนี้นายอัชริยะไม่ได้อยู่บนเวทีคนเดียว

มีบุคคลคนหนึ่งที่เปิดชื่อเปิดหน้าคือในตี
อาชริยะบอกว่านี่คือเพื่อนของปอ
บุคคลคนนี้แหละคือคนที่รับรู้เหตุการณ์จากปอในเรือ
แล้วตัวนายอัชริยะเขาบอกว่า
ที่วันนี้คนชื่อตีออกมาเปิดหน้าเปิดชื่อเนี่ยยอมทุกอย่างแล้ว
คือ ผมเนี่ยต้องการที่จะเปิดโปรงเรื่องนี้
เพราะมีการทำเป็นขบวนการอันนี้นายอัชริยะบอก
แล้วเขาก็บอกว่าได้ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะหลายเรื่องเลย
ตั้งแต่เรื่องที่ทำไมกระติกถึงเรียก
แล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือ
เพราะว่าท้ายเรือมันนั่งไม่ได้
แล้วก็พิสูจน์ว่าจริงแล้วแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
เดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนที่มีการแถลงหน่อยค่ะ
มีพลตำรวจตีวอแหวนเนี่ยเป็นผู้บงการเนี่ย
ทำให้เห็นเลยว่าบาดแผลครั้งนี้มันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
แม้กระทั่งพอสถาบันนิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ได้พูดคุยแล้วก็ได้ยอมรับแล้วว่ามันไม่สามารถเกิดจากใบพัดเรือได้
แต่ที่เราเปิดให้เห็นเนี่ยผมอยากฝากเรียนถามพบตรว่า
วันนี้ท่านจะทำยังไงท่านจะเอาพวกพ้องหรือท่านจะเอาความยุติธรรม
เราย้ำแบบนี้คุณผู้ชมสิ่งที่นายอัจฉริยะออกมาแถลง
รวมทั้งหลักฐานยังไม่ได้ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นของจริง
และเป็นความจริงทั้งหมดแต่ว่าเขามีหลักฐานเอาออกมาได้
แต่ต้องฟังทางตำรวจด้วยก็ต้องมีสิทธิ์ในการออกมาชี้แจง
สิ่งที่นายอาจริยะออกมาแถลงออกมาเปิดเผยเนี่ยมันจริงเท็จประการใดบ้าง
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มีการเปิดคือในตี
ในตีเนี่ยรู้จักกับปอแล้ววันนี้ก็มานั่งอยู่ในการแถลงข่าวด้วย
คือเขาก็บอกนะว่าเขารู้จักกับปอก็โทรศัพท์สอบถามจากเพื่อนของปอ
แล้วก็ปอก็มีการโทรศัพท์มาปรึกษา หลังจากเกิดเหตุไม่นานคุยกันประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ
เพื่อนในสายเนี่ยยอมรับ ว่าคำให้การว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือเนี่ย
มันเป็นไปตามคำแนะนำของทางพลตำรวจตรีวแหวน
อันนี้มันเป็นเรื่องผิดพลาดเรื่องราวมันก็บานปลายค่ะ
เพราะไม่มีใครเชื่อว่าตังโมไปฉี่ท้ายเรือ

คุณอัชริยะบอกว่ามันเป็นความอัปยศที่เกิดขึ้น
และมีการทำเป็นขบวนการ
เอาเดี๋ยวฟังเสียงในตีที่บอกว่าเป็นเพื่อนของปอหน่อยนะคะ
ว่าเรื่อง ไปฉี่ท้ายเรือไม่ใช่ครับ นะครับแล้วก็เป็นการวางแผนระหว่าง มีระดับนายพลนะ พลตรีเนี่ยประมาณนี้นะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาให้เขานะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้คือผมไม่สามารถเปิดเผยได้การที่ออกตัวเนี่ย คือออกตัวว่าไปเยี่ยวท้ายเรือเนี่ยผิด คือจริงๆแล้วไม่ใช่
ช่วงนั้นมันเกิดชุลมุนอะไรเนี่ยมันต้องโทรปรึกษาคนนู้นคนนี้นะครับแต่
แต่ก็ได้ ได้คำปรึกษามาจาก นายตำรวจนั่นแหละครับ
นี่ค่ะ คือบางช่วงบางตอนที่มีการแถลง
แถลงตอนสิบโมงเสร็จเกือบสิบเอ็ดโมง
แล้วก็ช่วงหลังจากนั้นให้นักข่าวได้ถามคำถาม
อัชริยะบอกว่ายินดีที่จะตอบทุกคำถามเลย
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมเมื่อวันก่อนเนี่ยเขาโพสต์ว่า
สิ่งที่สะท้อนว่าแตงโมถูกกระทำบนบก
มันมีอยู่สามข้อพูดถึงเรื่องมือ
มือกำทรายแน่นปกติเนี่ยถ้าลองกำทรายในน้ำ
ทรายจะต้องล่วงไหลออกจากมือหมดแล้ว
แต่ว่ามือศพของคุณตังโมกำทรายแน่น
คุณอาชริยะเขาบอกว่านี่หมายความว่าโดนทำร้ายบนบก
แล้วก่อนตายเนี่ยมีการคว้ามือกำซ้ายที่พื้น
หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากตายแล้วมีการเอาศพไปซ่อน

แล้วก็ค่อยนำศพออกมาปล่อยลงน้ำบริเวณใกล้จุดตก
ระยะเวลาปล่อยไม่นานมีคนมาเจอพอดี

อันนี้คือเป็นการตั้งข้อสังเกตคุณอัจฉริยะนะ

บอกว่ารูปแผลที่ต้นขาขวาด้านในที่มีริ่มเลือดเกาะอยู่
แปลว่าบาดแผลมันเกิดบนบกถ้าเกิดในน้ำน่ะน้ำมันก็ต้องชะ
ริ่มเลือดนั้นไปหมดแล้วรวมถึงคราบเลือดด้วยค่ะ
สภาพศพตอนขึ้นจากน้ำที่เสื้อคลุมเนี่ยมีคราบเลือดเปื้อนอยู่
แปลว่าต้องเกิดเหตุการณ์บนบกเพราะถ้าเกิดว่าเกิดในน้ำเนี่ยเลือดไหล

คนก็ไปแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์อันนี้พอสมควรเหมือนกัน
ก็มีทั้งส่วนที่เห็นด้วยส่วนที่สนับสนุนให้นายอาชริยะออกมาเปิดเผย
บางคนก็เห็นแย้งแหละบอกว่าอ้าว เขาแถลงมาแล้วว่า ถูกถ้าเกิดว่าถูกฆ่าตายบนบกจริงอะ
ปอดจะมีน้ำได้ยังไงอันนี้ก็มีคนไปตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะทุกคนก็จับจ้องไปที่การแถลงของนายอัจฉริยะรวมทั้งทนายเดชาด้วย
ทนายเดชาทนายที่ทำคดีนี้โอ้ผมเห็นแล้วล่ะก็ยืนยันว่า
หลักฐานที่นายอัจฉริยะเอามาเนี่ยโอ้ยข้อมูลเก่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวที่วิเคราะห์เอา
แล้วก็พยายามจะชี้นำสังคมให้เชื่อได้ว่าตำรวจบิดเบือนในการทำคดีนี้
อันนี้ทนายเดชาพูดนะ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
โพสต์เลยนะ คือเหมือนกับแชร์ข่าว แล้วก็โพสต์บอกว่าติดตามต่อไปว่ามีมูลความจริงอย่างไร
แต่อันนี้ที่คุณทัศนัยบอกคือนักข่าวของเราติดต่อโทรศัพท์ไปถามทนายเดชา
ถูกต้องเพราะอยากรู้ไงทนายได้ฟังคุณอัจฉริยะแถลงหรือเปล่าแล้วเราคิดเห็นยังไงหลักฐานที่ออกมาเนี่ยมันจริงเท็จยังไงบ้างอะฮะนะฮะ
นายเดชาก็บอกว่าการพูดที่ออกมาแถลงข่าวของนายอัจฉริยะเนี่ยเป็นเรื่องเก่านะ
เอาภาพมาวิพากษ์วิจารณ์ตามความเข้าใจของตัวเองแล้วก็มีการวิจารณ์พยานหลักฐานของตำรวจว่าไม่น่าเชื่อถือ
แล้วก็มีการเปิดเผยเสียงในการพูดคุยสนทนากันของบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าตี บอกว่าโกหกว่ามีการที่คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการชี้นำว่าตำรวจเนี่ยบิดเบือนคดีและการที่ตำรวจแพทย์นิติเวชด้วยจะตรวจสอบร่างกายบาดแผลบนตัวของศพเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่จำเป็นต้องแจ้งคุณแม่ของคุณแตงโมหรือว่าทนายความด้วย นะฮะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคิดว่าการที่นายอัจฉริยะเอาภาพศพของคุณแตงโมมาแถลงข่าวเนี่ย ควรแจ้งแม่ก่อนหรือเปล่าอืม
ควรแจ้งทนายอย่างผมได้ไหมเพราะการที่คุณทำแบบนี้ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเพราะคุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่นะแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปหน่วยงานต่างๆที่ถูกนายอัจฉริยะพาดพิงไปก็คงจะหมายถึงตำรวจรวมทั้งแพทย์นิติเวชด้วยนะฮะก็คงจะมีการออกมาเคลื่อนไหวในการดำเนินคดีเพราะว่าหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นหลักฐานที่ ความลับเนาะในการทำ คดค่ะอืมใช่ค่ะ ต้องรอติดตามเรื่องนี้ต่อนะคะเพราะว่านี้คือเป็นประเด็นล่าสุดเลยที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักช่วงสิบโมงกว่าๆที่ผ่านมานี่เองีนะครับ อืมนะฮะ ใช่